ไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมค่ะ

คือเมื่อวานนี้เลิกดีนะวันที่แปดเดือนแปดเป็นยังไง
มันดูแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยอย่างนี้

ซึ่งตามความเชื่อแล้วเนี่ยเลขแปดถือว่าเป็นเลขมงคล
ชาวจีนเชื่อว่าเป็นเลขที่รวยรวยรวย

หมายถึงรวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
โดยหลวงพ่อแป๊ะค่ะเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี
ได้เป็นผู้ประกอบพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เสริมมงคลชีวิตเสริมโชคลาภความร่ำรวย

หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมพิธีสะดอกเคราะห์
ต่อโชคต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตครั้งนี้
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วคุณผู้ชมค่ะไปดูดีนะ
ก็ไม่ลืมที่จะเสี่ยงโชคเหมือนกัน
อ่าก็ล้วงหายไปเลยสิจ๊ะ
เป็นหายทองคำหน้าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
หยิบขึ้นมาสามลูกเดี๋ยวเราให้ชมเลข
นำโชคของพี่ใจแอ้นกันแบบชัดเลยค่ะ

จับไปแล้ว หนึ่งลูกนะเลขสี่นะ เลขห้า ปัง ปั๊บศูนย์ครับ ห้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ห้า สี่ อ้าวพี่แจ๊ค พี่แจ๊ คตายาวๆช่วยดูหน่อยสิ สายตา ยาว เอ อ ก็ ศูนย์ เอ็นดู มาก ศูนย์ห้าสี่ ค่ะเออ
ว่าตรงกลางมันแล้วแต่ความเชื่อบางคนถ้ากลับอาจจะเป็นสองก็ได้
เอานะของแบบนี้ดวงใครดวงมันนะเชอรี่
เลขเอาเองไปดูตามแผงลอตเตอรี่เอา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อด้วยความเห็งดีกว่า

ยังมีสองลูกทุ่งสาวลูลูลาล่าอาสยามด้วย
ล่าสุดค่ะจับมือกันสร้างบุญ
ทำพิธีเคลื่อนย้ายสรีรังคารนะคะหลวงพ่อเที่ยง
นิจวโรค่ะที่วัดป่าหัวเขียวจังหวัดพัทธลุง
โดยพี่ลูลูค่ะได้ลงภาพเอาไว้นะคะในอินสตาแกรมส่วนตัว
ก็มีครอบครัวไปร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยแหมหน้าตายิ้มแย้มสดใสนะ เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้พลาดไม่ได้
คุณผู้ชมค่ะเออคุณผู้ชมสาวลาล่าเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวพญานาคนำโชคลาภมาแจกแฟนๆบ่อยครั้งนะคะ
แน่นอนล่ะครั้งนี้ขอโชว์ตัวเลขมงคลนะคะให้ชัดไปเลยละกันคุณผู้ชม
ดูสักหน่อยเต็มพี่แจ๊ค แปด สอง สาม หก สี่
เออตั้งแต่สัปดาห์ตั้งแต่ต้นสัปดาห์มานี่

ไม่ใช่ทำบุญแบบว่าจิตใจแบบว่าผ่องใสอยู่แค่คนเดียว
ให้แฟนได้ชื่นชมตัวเลขด้วย
นะคะทำบุญแบบนี้แฟนชอบนะคะเพราะว่าอะไรเหมือนได้บุญไปด้วยอะไรแบบนี้